ปฏิบัติการของตำรวจน้ำปากพนังนักที่ฝ่าคลื่นสูงไปช่วยเรือประมง
เรือประมงนี้ทนคลื่นลมแรงไม่ไหวคุณผู้ชมครับ
ห้าชีวิตลอยคออยู่ในทะเล แปดชั่วโมงกว่าครับ
อย่าปล่อยเชือกอย่าปล่อยเชือก ไปกินปลามานี่ปลา

หายหาย

นะ
นี่คือนาทีชีวิตจริงคุณผู้ชมครับทะเลเกือบกลืนห้าชีวิตนี้ไปแล้ว
ตำรวจน้ำปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายปรีชาเพชรดำ
ทำให้เรือนอับปางห่างจากฝั่งไปประมาณสามสิบแปดไมล์ทะเล
ไตกงกับลูกเรือรวมห้าคนลอยคออยู่กลางทะเลอ่าวไทยนานกว่าแปดชั่วโมง
การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
คุณผู้ชมดูคลื่นลมสิครับคุณผู้ชม
แต่ในที่สุดนะครับก็สามารถช่วยเหลือลูกเรือทั้งห้าคนได้
ขึ้นมาบนเรือรอนอแปดสิบสามได้อย่างปลอดภัย
ทุกคนอ่อนเพลียเหนื่อยล้าแน่นหน้าอกน้ำมันกระแทกนะครับ

รีบนำส่งโรงพยาบาลปากพนังให้แพทย์รักษาจนอาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วครับ